คุณผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
จากประเทศที่เป็นผู้นำเข้ากับ
กลายเป็นประเทศที่เป็นผู้ปลูกข้าวซะเอง

เขายังปลูกข้าวได้มากกว่าประเทศที่เป็นผู้ส่งออก

นี่ใช่หรือไม่ทำให้เรื่องของราคาข้าวตอนนี้
ตกต่ำจนถึงณวันนี้
แล้วมาส่งผลกับเรื่องของราคาข้าวในประเทศไทยอย่างไร

ว่าสิ่งที่ข้อมูลที่เราบอกคุณผู้ชมไปนั้นตรงกันหรือไม่
ไปพบกับคุณจอมขวัญกับข้อมูลที่ออกไปเมื่อสักครู่

เมื่อสักครู่ที่คุณทัศนัยบอกเนี่ยต้องเอามาคุยกันยาวนะคะ

ที่เราต้องมีการลดพื้นที่ในการปลูกข้าว

เอาตอนนี้ก่อนเนี่ยจะไม่ไหวกันแล้ว

เดี๋ยวฉันมีหน้าที่ในการสอบถามคนที่รู้จริงกว่านะคะ

คือปัญหาอาจจะมาสักช่วงสองสามสัปดาห์นี้นะคะ

ทำไมถึงทำสถิติที่น่ากลัวได้ขนาดนี้

ท่านในวันแรกที่จะคุยกับเราในเวทีแห่งนี้ก่อน
ท่านแรกค่ะท่านก็จะบอกได้ว่ามาถูกทางไหม
นโยบายที่ออกมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วก็ล่าสุดเช้าวันนี้นะคะ
ท่านเป็นนายกสมาคมเครือข่ายชาวนาไทยนะคะ

อีกหนึ่งท่านฝ่ายของทางราชการเองก็ต้องมีข้อมูลว่า
ตกลงเนี่ยที่ท่านมีข้อมูลกับที่ชาวนาเขาเรียกร้องตอนนี้ตรงกันไหม
ชาวนาเนี่ยน่าสงสารกว่านี้ไหมหรือชาวนาไม่เห็นน่าสงสารขนาดนี้เลย
ข้อมูลตรงกันไหมแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า
หลังจากสื่อสารกับชาวนาแล้วสิ่งที่ท่านให้ชาวนาน่ะ
ฟังเสียงชาวนาหรือยังคะว่าตรงกับที่เขาอยากได้
ท่านนี้เป็นผู้อำนวยการกองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าว
และผลิตภัณฑ์ข้าวจากกรมการข้าวนะคะผอประสงค์ทองพันธ์

เมื่อสักครู่นี้ตัวเลขเยอะเยอะเลยค่ะ
คือถ้าดิฉันไม่ได้เป็นข้าราชการอยู่ในกรมการข้าว
หรือคนที่ดูแลเรื่องนี้อาจจะแบบมันไม่จำอยู่ในหูในตาเราเท่าไหร่นะคะ
จนกระทั่งถ้ามีข่าวนี้ขึ้นมาปูดขึ้นมาและปีนี้ปูดมากค่ะ
ปัญหาดิฉันเข้าใจถูกไหมนายกว่าปีนี้ปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้เกินคาด
เข้าใจถูกครับ ไม่เคยคิดตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอคะ
ว่าปีนี้ปลายปีเราแย่แน่เคยคิดไว้ก่อนไหม?
ก็ไม่ได้เคยคิดนะเพียงแต่ว่าเราก็เริ่ม รู้รู้เนี่ยตั้งแต่ประมาณ
กันยาแล้วนะฮะกันยาก็เราเห็นผลผลกระทบแล้ว กันยา ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเราก็พยายามที่จะ ประสานกับทางรัฐบาลนะครับ
ดูว่าจะช่วยเหลือชาวนาได้ยังไง ในเบื้องต้นเราก็ไม่เรียกร้องอะไรใหม่ๆนะฮะ ค่ะ
เราก็ดูมาตรการของรัฐบาลที่มีอยู่เดิมว่าตัวไหนที่หยิบมาใช้ที่มีอ่า
แผนเดินอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ดูประมาณดูโครงการที่รัฐบาลน่าจะกระตุ้นได้ก็คือ ค่ะ
โครงการจำนำยุ้งฉาง โครงการรวบรวม
ชะลอการขายข้าวเปลือกนะ ที่ไว้ตามสถาบันเกษตรกรเนี่ยนะฮะ ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามเรียกร้องเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลา เพื่อให้รัฐบาลรีบประกาศ อ่า
การจำนำยุ้งฉาง ให้ให้มี ราคาที่แน่นอนว่าจะจำนำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ตัวเลขที่เท่าไหร่ ค่ะ
ซึ่ง สุดท้ายรัฐบาลก็เริ่มประกาศเมื่อ ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะค่ะ
ในกรณีของข้าวหอมมะลิ และข้าวเหนียว ซึ่งเราก็ มองว่าเดิมเราก็พยายามเสนอรัฐบาลว่า อืม ค่ะ
การจำนำยุ้งฉางโดยธกสเนี่ยนะฮะ ตัวเลขไม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตัวเลขไม่ควรต่ำกว่าห้าหลัก แต่สุดท้ายเราได้มาเก้าสิบ เอ่อ เก้าพันห้าร้อย
อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เกือบหลักหมื่น จะเอาหลักหมื่นได้เกือบเกือบหลักหมื่น
แต่ว่ามันก็มีมาตรการช่วยเข้ามาไอ้ที่ค่าเก็บเกี่ยวค่าบริหารจัดการต่างๆเนี่ย
อีก สองพัน นะฮะแล้วก็ค่าฝากด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ ชาวนา ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ
ก็ขอบคุณรัฐบาลด้วยที่ได้ ใช้มาตรการนี้เพื่อจะช่วยเหลือชาวนา
แม้เป็นการหยุดเลือดที่กำลังไหลอยู่เป็นการชั่วคราวก็ถือว่ายังดีครับ
ขยักสองที่มาเมื่อเช้าออกมาแล้วเป็นไงคะ คือตอนนี้ผมยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะฮะ
แต่ก็ถือว่าตามข่าวแล้วก็พอใจแต่ต้องดูรายละเอียดลึกๆของมติครม.
ค่ะ วันนี้ในนบขเดี๋ยวพรุ่งนี้คอรมอออกชัด ว่าจะเป็นยังไง
ซึ่งก็ไม่มีอะไรบิดพริ้วนะคะ ไม่แน่นะครับ เพราะว่าคราวก่อนนี่นบข.
รมอยังบิดเลยครับ บิดให้ขึ้นนะ อ๋อค่ะค่ะแม่ตกใจเลยแม่นายก
ขอย้อนกลับไปนิดเดียวค่ะว่าคนซึ่งอยู่ในวงการชาวนานะคะ

คือตอนก่อนจะออกมาเป็นข่าวช่วงกันยายนตุลาคมเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเดาทางได้ไหมว่าปลายปี สองพันห้าร้อย

เรายังไม่ไม่เห็นสัญญาณเพราะหนึ่ง
ชาวนาจะไม่ค่อยเมื่อยังไม่มีผลกระทบ
ก็จะมองอะไรตลาดไม่ค่อยออกเรื่องนี้นะ
พอเขาเริ่มมีผลกระทบเรื่องเก็บเกี่ยวราคา
เริ่มไม่เป็นไปตามที่ เขาเคยได้เนี่ย

เดี๋ยวที่ฉันมาถามนายกต่อนะคะว่า
ออกมาสองรอบนี้ที่นายกบอกว่า
ก็ไม่แน่ยังหวังคอลโมให้ขึ้นอีกหน่อยนึงเนี่ยนะคะ

แต่ที่แน่คือฉันจะถามนายกแทนชาวนา
ทุกลักษณะพื้นที่นะคะ
ว่าที่บอกพอใจทุกพื้นที่ไหม
ดิฉันมาที่ผอค่ะผอค่ะ

ทางการเริ่มรู้สึกตอนไหนว่าปลายปี๕๙
จะเห็นเรื่องนี้แล้วทุบสถิติซะ
ปากค้างนะคะรับมือกันแทบไม่ทันเหมือนกันนะคะ

คุณจอมขวัญครับที่จริงต้องขอเริ่มอย่างนี้นะครับว่า
ที่จริงกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เริ่มเริ่มเข้าสู่ฤดูการฤดูแรง นะครับ
ซึ่งปริมาณน้ำค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วนะครับ
กระทรวงเกษตรเราก็เข้าไปบริหารจัดการ โดยไม่ให้มีการปลูกข้าวนาปังที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
เพื่อบริหารจัดการน้ำซึ่งตรงนั้นกระทรวงเกษตรเราทำได้ดีมากนะครับ
และถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากของกระทรวงเกษตรด้วยนะครับ

แล้วก็ชาวนาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งในเรื่องที่ไม่ปลูกข้าวนาปลัง นะครับ ค่ะ
ก็ผ่านเรื่องการบริหารจัดการน้ำมานะครับ
พอมาเข้าสู่ฤดูการผลิต
ซึ่งข้าวนาข้าวนาปลังที่ไม่ได้ปลูกเนี่ยนะครับ
ก็มาปลูกพร้อมกันตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นมา
เมื่อได้น้ำฝนมานะครับ
ซึ่งตรงนี้เองทางภาครัฐโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรี
กำชับให้พวกเราต้องเข้าไปดูแลตรงนี้
เพราะมันค่อนข้างจะพิเศษกว่าทุกปีว่า

เราจะต้องเข้าไปบริหารจัดการ
ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าไปดูแลเรื่องต้นทุนการผลิต
การเข้าไปเตรียมการเรื่องการเก็บเกี่ยวเรื่องเครื่องนวดเนี่ย
ท่านสั่งการให้ทางกระทรวงเกษตรเราเข้าไปช่วยดูแลตรงนี้

เพราะคิดว่าข้าวเนี่ยจะออกมาพร้อมกันในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ
ตั้งแต่เดือนกันยาพฤศจิกาธันวาเนี่ย

และก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องราคาด้วยเช่นเดียวกัน
พอที่บอกว่าปีนี้พิเศษซึ่งคำว่าพิเศษเนี่ยคือมันสร้างปัญหานะคะ
พิเศษที่ว่าคือนาปีกับนาปรังมาปลูกพร้อมกัน
หรือพิเศษตรงที่ว่าที่ว่าจะแรงไม่แรงแล้วน้ำดีซะด้วยซ้ำไป
อันไหนที่เรียกพิเศษแล้วกลายเป็นปัญหาคะ
คือความพิเศษที่ที่ที่ทางทางเรามองคือมันมันไม่เป็นปกติพูดถึงนะครับ
มันไม่ได้ปลูกข้าวปกติเหมือนอย่างทุกปีที่ผ่านมา
มันมาปลูกพร้อมกัน มาปลูกพร้อมกันนั่นแสดงว่าผลผลิตของข้าวของเรา ค่ะ
จะออกมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนบริหารจัดการ
ซึ่งภาครัฐเรารู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าถ้าข้าวออกมาพร้อมๆกัน
การจัดการเราต้องมีวิธีจัดการตั้งแต่เรื่องเครื่องเกี่ยวนวดนะครับ
จนถึงเราจะบริหารจัดการกับผลผลิตที่ออกมา ซึ่งจะไปกระทบเรื่องราคากันด้วย
อย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้เกินค่าสิคะ

อยู่แล้วว่าต้องเกิดปัญหาเนี่ยล้นใช่ไหมคะ

ที่ผอบอกว่าจะล้นจะล้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงช่วงกลางตุลาหรือช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
คือจริงที่จะล้นให้เห็นจริงคือหลังจากนี้ไปดิฉันเข้าใจถูกไหม
ที่จะเห็นว่าล้นจริงเนี่ยคือเนี่ยประมาณพฤศจิกาธันวา ที่จริงเรื่องปริมาณข้าวที่จะออกมา
เราคิดว่ามันจะออกมามากแต่เรื่องราคาเนี่ยเราคิดว่ามันไม่น่าจะตกต่ำลง
เหมือนอย่างทุกวันนี้ ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่เกินความคาด
ปริมาณไม่เกินคาดแต่ราคาตกเกินคาด
ก่อนมาที่นายกถามผอเลยค่ะ ถามกันง่ายๆนะคะแต่คนตอบ
อ่า ถ้าหากไปมองจากข้อมูลที่เราเห็นนะฮะที่จริงปริมาณผลผลิตข้าวของโลก
นะครับ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น ค่ะ
แล้วหลายประเทศที่เคยซื้อข้าวกับเรานี่นะครับ
ก็สามารถปลูกข้าวเองได้ผลิตข้าวได้ดีด้วย นะครับ
ในส่วนของของภาคการผลิตที่เราดูแลกันอยู่นี่นะครับ
ต้องต้องเรียนคุณจอมขวัญเลยว่า
เป็นไปตามแผนการผลิตและการตลาดที่ทางภาครัฐเราวางไว้
นั่นก็คือภาครัฐเราเนี่ยนะครับ
มองว่าพื้นที่ที่จะปลูกข้าวที่เรากำหนดไว้ประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านไร่ นะครับ ค่ะ

ก็จะมีผลผลิตข้าวอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ล้านตันนะคุณจอมขวัญ
นะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ล้านตัน ในภาครัฐของเราใน หกสิบเจ็ด ล้านไร่เนี่ย ค่ะ
ภาครัฐเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม นะครับ
ประมาณ สาม ล้านไร่นี่ ออกไปทำอย่างอื่น
เอาไปทำอย่างอื่นเพื่อลดพื้นที่ปลูกข้าวให้น้อยลง
ผลผลิตจะออกมาไม่ถึงไม่ให้ถึงสามสิบล้านตัน
เราคาดว่าจะให้ออกมาประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ล้านตัน ข้าวเปลือก
ซึ่งเราก็มากำหนดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ ล้านไร่ นะ ค่ะ
เป็นไปตามแผน เป็นไปตามแผน
แล้ว หกสิบสี่ ล้านไร่นี่ถ้าเทียบกับ การปลูกย้อนหลังไปเมื่อ สี่ห้า ปีย้อนหลัง
เอาพื้นที่ปลูกมาเทียบก็คือพื้นที่เท่าเดิม
เรายังผลิตได้ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับการปลูกที่ผ่านมา
จนถึงข้อมูลณวันที่ ณสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ
พื้นที่ที่เราต้องการอยากจะให้เกษตรกรปลูกอยู่ที่ประมาณ
ฉันขอแทรกนิดเดียวค่ะคือ ดูแล้วคำตอบของผอเนี่ยนะคะ
คือก็เป็นไปตามที่รัฐประเมินได้ว่าจะเกิดลักษณะแบบไหนขึ้น
ก่อนที่จะมาปิดท้ายช่วงแรกที่นายกนะคะ
คำถามคือว่าถ้าทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของเราราคาที่ตกเนี่ย
เพราะอะไรคะเราก็โทษปัจจัยภายนอกเหรอคะหรือเพราะอะไร
ทำไมราคาตกเรียนอยากทราบแค่นี้เอง
ว่าทำไมราคาตกคะที่หน่วยงานรัฐประเมิน
อ่านึ่งอันนี้ทางทางเราเนี่ยต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้นะฮะ
ที่จริงเราเราก็อยู่ในเรื่องถ้ากระทรวงเกษตรมองแล้วก็อยู่ในเรื่องของ ของด้านการผลิต
ปริมาณเหรอคะ ปริมาณที่ออกมา ใช่ ใช่ที่เราจะต้องควบคุมในการผลิตแต่ละปี
แต่ในเรื่องของเรื่องการตลาดนี่เรากับพาณิชย์นี่ก็ร่วมมือจัดจัดทำงานทำ
หามาตรการต่างๆมาช่วยกันณตรงนี้ด้วย นะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากถามว่าทำไมราคาตกนะครับทำไมราคาข้าวถึงตกเนี่ยนะครับ
น่าจะเป็นตรงที่กลไกของการตลาด
อ่าเรียนขอ นิดเดียวค่ะมาปิดท้ายเดี๋ยวให้นายกสั้นๆก่อนนะมากกว่า
เดี๋ยวช่วงหน้ามายาวเลยนะว่าชาวนานั้นรู้ไหมว่าข้าวตกเพราะอะไร

ในภาพของชาวนา ชาวนาจะมองสั้นๆก็คือ

เพราะว่าเขามีสายสัมพันธ์เขาไม่ได้มองพ่อค้าผู้ส่งออก
มันจะเป็นลักษณะว่าชาวนามักจะต่อว่าโรงสี
โรงสีก็จะตอบว่าพ่อค้าผู้ซื้อข้าวผู้ส่งออกเป็นทอด
เพราะฉะนั้นชาวนาก็มองตรงนี้ว่าโรงสีกดราคา

ผมมองว่ามันก็มีส่วนหนึ่งบ้างมีบ้างไม่มีบ้าง
แต่ส่วนใหญ่ที่เราสัมผัสกันก็เป็นโรงสีที่มีคุณธรรมนะฮะแต่เมื่อ
คือถ้าสมมุติดิฉันถามว่าอ้าวนายกตอนนี้ชาวนาเรามองว่าราคาข้าวปีนี้ที่ตกหนักๆเนี่ยตกเพราะอะไร
ดิฉันสรุปคำตอบของนายกถูกไหมว่าชาวนามองว่าโรงศรีกดราคา

ต่อให้บอกเรื่องกลไกปริมาณอะไรแต่สำหรับชาวนาตอนนี้ในหัวอกคือโรงศรีกฎ
ถูกต้องเพราะนี่คือความรู้สึกความรู้สึกโดยธรรมชาติผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ อ่า
เดี๋ยวขอหยุดแค่นี้ก่อนอันนี้คือความรู้สึกโดยธรรมชาติเดี๋ยวช่วงหน้ามาขยายยาวๆขยายยาว
มีอีกหนึ่งท่านค่ะนะคะมีอีกหนึ่งท่านค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่าทำไม ข้าวราคาตกร่วงตุ๊บได้ขนาดนี้

ลนีโยพอคลี่คลายสู่ระดับปกติ
กลายเป็นกลายเป็นอุณหภูมิในมหาสมุทร

แล้วก็ทั่วโลกในในในเวียดนามอะไรต่างๆเนี่ย

แหล่งปลูกข้าวสำคัญอินเดียเวียดนามประเทศไทยพม่า
แถวนี้เนี่ย ดินฟ้าอากาศดีเพราะฉะนั้นผลผลิตก็เพิ่มขึ้นมาก
ทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก สิบ ล้านตัน นะฮะทั่วโลก
แต่ว่าใน สิบ ล้านตันเนี่ยน่าจะ เก้า ล้านตันเนี่ยน่าจะมาจาก แถบเอเชีย
สำหรับประเทศไทยเนี่ยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผิดปกตินิดหนึ่ง
คือนอกจากว่าจะมีผลผลิตออกมาเยอะแล้ว
เรายังมีข้าวในโกดังของเอกชนฮะ
ฟังให้ดีนะโกดังเอกชนโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิเยอะมาก

แต่น่าจะมีอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งถึงสองล้านตัน
เพราะว่าเมื่อตอนต้นปีเมื่อกี้ผมเล่าแล้ววันแรก
ทุกคนก็คิดว่าราคาข้าวปีนี้มันจะสูงขึ้นอีก
นะฮะเพราะฉะนั้นคนก็เลยกักเก็บเข้าเข้าโกดัง
หวังว่าเก็บแล้วจะได้กำไร นะฮะเก็บเข้าโกดังเยอะมากเลย
แล้วก็มีการวิ่งเต้นมาขอให้รัฐบาลกระทรวงพาณิชย์เนี่ยจ่ายเงินอุดหนุน
ดอกเบี้ยอุดหนุนการการซื้อข้าวเนี่ยนะฮะโดยอุดหนุนดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์
ก็เลยเก็บกันสักประมาณสามล้านกว่าตัน

อาจจะใกล้เคียง สอง ล้านตัน เพราะฉะนั้น สอง ล้านตันนี่มโหฬารนะ
ร้านตัดข้าวสารนะฮะ นะ
ผลผลิตประเทศไทยจะเพิ่มขึ้นอาจจะอยู่สัก หนึ่งถึงสาม ล้านตันข้าวเปลือก
เพราะฉะนั้นปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นปีนี้เยอะมาก
การเก็งกำไรอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้ราคาข้าวหอมมะลิร่วงลงผิดปกติ
จนกระทั่งเวลานี้ต่ำที่สุดในรอบ เก้า ปี
แล้วร่วงลงมากเนี่ยนะฮะตอนช่วงปลายเดือนตุลาคม
เขาก็เริ่มออกสำรวจตลาดแล้วพอเห็นสำรวจสำรวจพื้นที่
คุยกับโรงสีคุยกับพ่อค้าในพื้นในในจังหวัดต่างๆ
ก็พบว่าผลผลิตมันน่าจะเยอะ นะฮะ
พวกนี้แหละเกิดพวกที่คิดว่าถ้าผลผลิตเยอะราคาจะต้องต่ำมาก
แล้วพวกนี้เวลาต้นฤดูเขาก็ไปเสนอขายต่างประเทศ

การดั้มราคาลงแบบนี้เนี่ยเหมือนราคาในตลาดหุ้นขาลง ลง
ลงแบบพรวดพรวดพรวดพรวดพรวดเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นกลไกตลาดของการเก็งกำไร
มันไม่ใช่ว่าเป็นเป็นพ่อค้าคนใดคนหนึ่งคนเดียวสองคน

มันเป็นกระบวนการที่ที่เกิดขึ้นในระบบตลาดนะฮะ
มันก็เลยราคาร่วงลงผิดปกติ
ทีนี้ไอ้ร่วงลงผิดปกติอย่างเงี้ยเก็งกำไรแบบเนี้ย
มันก็เรื่องปกติพ่อค้าเขาเขากำไรขาดทุนของเขา
เก็งถูกก็กำไรเก็งผิดก็ขาดทุนใช่ไหม
แต่ที่มันไม่ปกติก็คือมันไปกระทบกระเทือนพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะเกี่ยวข้าว

เนื่องจากราคาพวกนี้เป็นราคาชี้นำ

ราคาที่โรงสีจะไปซื้อจากเกษตรกรมันก็เลยต่ำที่สุดในรอบ สิบ ปีครับ
คุณผู้ชมคะถ้าเอาตามที่อาจารย์นิพนธ์บอกนี่
ปัจจัยตลาดอย่างที่ผอบอกเยอะมากนะ
ไม่ใช่แบบเอาแค่แบบเรากระทบกระทั่งลิ้นกับฟันนะ

คือเกี่ยวกับการเกรงปริมาณเกรงกำไรตลาดระหว่างประเทศ

ผมเข้าใจไงส่วนผมไม่เข้าใจ
แต่ชาวนาเขาไม่เข้าใจที่คุณจอมฝันถามเมื่อสักครู่ว่า ชาวนาคิดยังไง อ่า
ผมสะท้อนความรู้สึกของชาวนาที่เราได้ยินมา

เหมือนอะไรฮะ ข้าราชการมีหลายประเภท
ชาวบ้านไม่ค่อยชอบตำรวจ

แต่ชอบทหารเพราะอยู่กันห่าง
ชาวบ้านไม่ชอบเจ้าหน้าที่จีน

แต่ถ้าหน่วยงานอื่นที่ไม่ค่อยได้สัมพันธ์กันเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นชาวนากับโรงศรีกระทบกันอยู่ใกล้กัน
เขาก็มองแค่แค่ตรงนี้

เรียนถามเสริมให้ถามเสริมให้นะคะ

ตอนนี้ในใจพี่น้องชาวนาเรา

เอาเรื่องใหม่เข้ามาคือว่าเวลาที่ชาวนา
จะปลูกข้าวในแต่ละปีเนี่ยนะคะ
หน่วยงานภาครัฐเข้าไปบอกว่า

เอาจริงมันมีผลต่อการตัดสินใจของชาวนาไหม

คือถ้าไม่ให้ปลูกไม่ให้ทำมาหากินจะเอาเงินที่ไหนกิน
เขาก็ปลูกก็ทำไปตามฤดูของเขา

ผมว่ามีการมีผลส่วนหนึ่งเลยแล้ว

โซนนิ่งที่รัฐบาลทำอยู่นะฮะ

นโยบายดีมากและผมก็ชอบด้วย

เพียงแต่ว่าการขับเคลื่อนนโยบายนี้

เช่นเขาบอกตลาดนำการผิด

สมมุติว่าตอนนี้นาแปลงใหญ่ที่ทำอยู่ประมาณ สี่ร้อย แปลง

คุณทำข้าวพันธุ์นี้นะ

มีการตกลงกันแล้วนะตลาดนำการผิด

เพราะฉะนั้นผลผิดออกมาปั๊บมันก็มันก็

แต่ก็ได้คุยกับทางส่วนราชการและกระทรวงพาณิชย์

ปีนี้เผาหลอกปีหน้าเผาจริง

ทีนี้เอาให้เป็นโครงให้เห็นก่อน

ในหมื่นกว่าบาทนี่มีค่าอะไรบ้างที่จะช่วยชาวนาช่วงนี้เนี่ยนะคะ
เนี่ยใช่ที่ต้องการจริงไหม
ถามว่า ชาวนาต้องการคือราคา ขายข้าวเปลือก
แต่เมื่อเมื่อขายแล้วมันมันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ
เพราะว่ารัฐบาลคงจะมองว่ามันจะไปทำลายกลไกตลาด

เมื่อ มีโครงการจำนำยุ้งฉาง ซึ่งราคาต่ำกว่าตลาด
โทษนี้ จำนำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่รัฐตั้งไว้ให้เนี่ยนะ ก็ ถามว่าพอใจไหมมันมีสิ่งที่ได้ ค่ะ
บริหารจัดการ ค่าเกี่ยวห้าร้อยค่าบริหารจัดการด้วยรวมแล้วสัก สองพัน นี่ ชาวนาก็ดีใจแล้วเพราะว่ายังไงเขาก็ได้ เพราะนั้นเขาก็ลืมในสิ่งที่เขาต้องการไปได้บ้าง อา
ว่าถือว่าเอาละเรียกร้องเท่านี้ได้เท่านี้
ก็ค่อนข้างพอใจแล้วประเด็นก็คือ อาการสื่อสารหรือว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ย
ผมอยากจะให้ทางภาครัฐช่วยประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจน
เข้าใจค่ะคือมันมีข่าวเป็นนโยบายมาแต่มันเหมือนเป็นของใหม่
ประชาสัมพันธ์ให้เยอะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณทัศนัยค่ะ
ข้อมูลชุดนั่นแหละค่ะเราจะเอามาคุยกันนะคะ
ว่านโยบายลักษณะแบบนี้ออกมาตรงกับการแก้ปัญหาหรือไม่
และที่เราเห็นว่าเอาล่ะอย่างเราปลายทางนะคะ
คนกินเนี่ยช่วยชาวนาซื้อข้าวเลย
หรือเรารวมกลุ่มกันแล้วลงไปช่วยเกี่ยวข้าวเนี่ย

ก่อนอย่างนี้เพราะว่าชาวนาไม่ค่อยมีอำนาจต่อรองอะไร
อืม ดิฉันก่อนที่จะมาถามซึ่งดิฉันมีคำถามประมาณสักเป็น
โหเป็นพวงนะคะสักสิบยี่สิบคำถามได้เนี่ยนะคะแต่ไปที่ผอก่อน
พอมีการประเมินกันในหน่วยงานภาครัฐไหมคะ
ว่านะตอนนี้นอกเหนือจากที่เป็นมาตรการออกมาสองขยักเนี่ยนะคะ
ที่ค่อนข้างจะเร่งด่วนเนี่ยคือมีอะไรที่ต้องทำเตรียมรับไว้ไหม
ปีหน้าจะเกิดเหมือนกับรอบนี้อีกหรือเปล่าจะทำอะไรบ้างคะ
ที่จริงคุณจอมขวัญครับที่จริงเรามี แผนการผลิตและการตลาด
ที่เราดำเนินการกันอยู่แล้วนะครับก็จะมีมาตรการที่เราดำเนินการกันอยู่
แต่ว่ายังไม่สามารถขับเคลื่อนได้ในปีนี้เนื่องจากว่า บางมาตรการเนี่ยต้องรอมติคณะรัฐมนตรีออกมานะครับ
ซึ่งตอนนี้มีหลายมาตรการมากนะครับทั้งด้านการผลิตด้านการตลาด
อย่างปีนี้ด้านการผลิตเนี่ยที่ทางภาครัฐได้ช่วยดูแลเรามากก็คือเรื่องเรื่องต้นทุนการผลิต
ที่ทางภาครัฐเข้ามาดูแลในเรื่องของ การสนับสนุนต้นทุนการผลิตไร่ละ หนึ่งพัน บาท ให้กับเกษตรกร ค่ะ
ทุกท่านที่ขึ้นทะเบียน สามจุดเจ็ด ล้านรายทั่วประเทศเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่วยเหลือไปแล้วนะครับ
ในระยะ จะบอกว่าจะกลางก็ไม่เชิงนะคะสั้นสั้นถึงกลางอะในช่วง ตอนนี้ถึงประมาณปีหน้าเนี่ย
เป็นหน้าที่ของกรมการข้าวด้วยไหมคะที่ต้องลดทั้งพื้นที่ผลิตแล้วก็ปริมาณการผลิต
ให้เห็นอย่างชัดเจนจากปีนี้เกี่ยวไหมคะว่าต้องลดให้มากกว่านี้แล้ว
เรามีเป้าหมายที่จะผลิตเพื่อเพื่อให้ลดจำนวนผลผลิตลงนั่นก็คือเราจะปรับเปลี่ยน พื้นที่ที่ไม่เหมาะสม
ในการปลูกข้าว นะครับประมาณ สาม ล้านไร่เนี่ยนะครับเพื่อที่จะลด พื้นที่ สาม ล้านไร่ค่ะ อ่า
จะลดผลผลิตข้าวลงอีกประมาณสัก สองร้อยตัน ไม่ใช่สองร้อยตันสองล้านตัน
ล้านตันก็จากหกสิบเจ็ดล้านไร่ ก็จะเหลือประมาณหกสิบสี่ล้านไร่ นะคะ
จากประมาณสักฉันใช้ตัวเลขกลมๆสามสิบล้านตันก็จะต้องลดลงมา
ให้เหลือ ยี่สิบเท่าไหร่ โอ้โห ประมาณยี่สิบห้า ล้านตัน ครับผม
คุณผู้ชมเราพูดตัวเลขโดยปากเปล่านี่มันดูเหมือนน้อยนะ
แต่จริงมันเอาการเหมือนกันนะคะจะลดลงขนาดนั้น
ที่จริงอย่างนี้คุณจอมขวัญครับต้องเรียนคุณจอมขวัญว่าอย่างนี้ว่า
ที่จริงพื้นที่ของเรานี่หกสิบสี่ ล้านไร่นี่มันจะมีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านตัน
นะครับ ณปีนี้นี่เราทำอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านไร่นี่นะครับ
คิดว่าจะมีผลผลิตอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านตัน ยี่สิบห้า ล้านตัน
แต่เป้าหมายจริง ๆ ของเรานี่ก็คือตัวนี้แหละ ยี่สิบห้า ล้านตันเนี่ยแหละ
เราทำยังไงเราถึงจะอยู่ตรงนี้ได้ลดเป้าลดผลผลิตข้าวลงมาตรงนี้ อ๋อเข้าใจค่ะ
นั่นก็คือต้องลดพื้นที่ลงแต่การลดพื้นที่ลงไม่ใช่ว่าลดการปลูกข้าวของชาวนานะ
ชาวนายังต้องปลูกข้าวอยู่ แต่ไปทำอย่างอื่น นะครับ ค่ะ อ่า
ที่จะเป็นตัวมาเสริมรายได้นั่นก็คือไปปรับ เปลี่ยนการ ปลูกข้าว
ไปปลูกพืชตัวอื่น หรือไปทำตัวอื่นแบบเกษตรผสมผสาน
เพื่อที่จะบริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงให้กับพวกเราในเรื่องของของของราคาตัวของสินค้า
น่าจะได้คุยกัน แต่ว่าเอาแบบด่วนๆเร็วๆก่อนนะคะจำเป็นต้องปิดท้ายที่นายกระวีนะคะ
ที่ได้ตัวเลขมาเนี่ยคือมันได้ห้าหลักเป็นหลักหมื่นจริง
แต่มันแบ่งเป็นอื่นถูกไหมที่นายกบอกเมื่อสักครู่นี้
คำถามก็คือว่าอันนี้ที่ออกมาเนี่ยมันได้กับชาวนาทุกคนไหม
บางคนไม่มียุ้งฉางบางคนอยู่ในพื้นที่ซึ่งเก็บเกี่ยวแล้ว

คือพฤติกรรมของชาวนาแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันไงคะ
แล้วการที่ใช้มาตรการซึ่งออกมาเนี่ยสองขยักนี้เนี่ย
มันจะตรงกับชาวนาทุกทุกคนเหรอ?
ไม่ตรงทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าในกรณีที่จำนำยุ้งฉาง
มันมีการบริหารจัดการตั้งแต่ทำให้ความชื้นเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าในกรณีที่ทำขายพ่อค้าอาจจะได้ค่าเก็บเกี่ยว
เรายังไม่ชัดแล้วก็จริงผมก็ถามเกษตรกรหลายรายนะครับว่า
มาตรการที่มาเนี่ยเขาเข้าใจหรือยัง

รู้ว่าช่วยช่วยแบบไหน ขั้นตอนในการ ลงไปประชาสัมพันธ์นั้นนะฮะ ยังไม่ชัด
อันนี้ผมว่าผมก็ฝากภาครัฐแล้วก็ ให้มีหนังสือสั่งการไปแล้วว่าขั้นตอนในการปฏิบัติต่างๆทำ
ได้เข้าถึงข้อมูลเข้าถึงวิธีการดำเนินการ
นายกดิฉันเป็นชาวนาดิฉันเดินมาถามนายกบอก ดิฉันไม่มียุ้งฉางอะ ชาวนาเขาทำ จอมขวัญเนี่ย จะได้อะไร
ก็ได้ค่าค่าเกี่ยว ได้ค่าเกี่ยวนะฮะแล้วก็ได้ราคาที่ รัฐประกาศไว้ว่า สมมติว่าประกาศไว้ตอนนี้อยู่ความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขา
ขาว ค่ะ แปดพันสอง แปดพันสอง ข้าวขาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อชาวนาเอาข้าวมาขายกับโรงสี ความชื้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบห้า ขึ้น

ก็ลบไปจุดละหนึ่งร้อยบาท นะฮะสมมติว่า รัฐบาลประกาศว่าสมมติราคาข้าวขาวความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพันสองร้อย บาท อ่า
ถ้าความชื้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ตัดไป หนึ่งร้อย ทีนี้ถึง ยี่สิบห้ามันก็ สิบ จุด ก็ตัดไป หนึ่งพัน
จากแปดพันสองก็เหลือเจ็ดพันสอง อันนี้นะ อ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะมีสิ่งเจือปนอีกด้วย โรงสีก็จะตัดไปอีกส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถ้าข้าวคุณภาพดีอาจจะได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะฮะก็ถือว่า ชาวนาเป็นการข้าวสด ค่ะ
อันนี้เขาขายที่หน้าโรงสีเลยนะเขาไม่ได้ เข้าโครงการอะไรเลย ค่ะ ใช่
เพราะมีชาวนาแบบที่จอมขวัญเป็นเนี่ยไม่น้อยถูกไหมคะ
ก็ได้แล้วฉันว่าได้ได้เข้าเขาที่สวยเอาได้เจ็ดพัน
ไปได้ค่าเกี่ยวอีกสักห้าร้อย ก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย
เหลือสองนาทีจริงอยากถามลึกกว่านี้นะเพราะมีชาวนาหลายรูปแบบนะคะ
ปลูกข้าวแตกต่างกันจังหวะการเก็บเกี่ยวต่างกัน
แล้วบางคนไม่มียุ้งฉางและบางคนขายแบบ

ใช่มันมีหลายแบบแต่เวลาไม่พอเอาอย่างนี้สองอย่าง
คืออย่างเนี่ยพวกกินอย่างเดียวเลยจอมขวัญเนี่ยนะคะ
คำถามคือเวลาที่บอกว่าชาวนาเอามาขายเอง

คือการที่เราคนกินเนี่ยไปซื้อที่ชาวนาเขาเอามาขายเอง

ช่วยครับแต่ว่ามันก็เป็นช่วยในระยะช่วงอยู่ในกระแส

ฉุกเฉินแต่ว่าถ้าพอกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
พฤติกรรมผู้บริโภคชอบข้าวสวย
เพราะฉะนั้นจะไปซื้อข้าวโรงสีที่สีสวย
ศักยภาพเครื่องจักรเขาสีแล้วขัดเงา
แต่ว่าส่วนใหญ่ของชุมชนโรงสีเขา
ก็เป็นไม่ได้มาตรฐานถึงแบบโรงสีใหญ่
สู้เขาไม่ได้แต่ในช่วงกระแสอย่างนี้

ที่มันมีค่าเก็บเกี่ยวอะไรให้ด้วย

เสริมวัฒนธรรมเก่าๆให้มันเกิดขึ้น
หรือว่าเพื่อระดมจิตอาสาที่ยังไม่รู้จะไปทางไหนก็ได้มาช่วยกัน

ได้คำตอบแล้วได้คำตอบแล้ว

แต่ว่าเบื้องต้นขอบคุณสำหรับการสะท้อนปัญหาวันนี้

คุณทัศนัยคะเราสองคนยังมีระยะทางอย่างน้อยกว่าสี่วัน

ซึ่งเวลาน้อยแบบนี้ยังต้องไปต่อนะคะ

ข้อมูลต้องเอามากองรวมกันให้มากที่สุดนะคะ ใช่ครับ
และวันนี้ดิฉันจอมขวัญลาเพชรนะคะ
และคุณทัศนัยโค้ดทองลาไปก่อนพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นกลับมา